ย้อมผ้าสีธรรมชาติจากแก่นฝางจะได้ผ้าย้อมเป็นสีชมพู
โดยขั้นตอนของการย้อม เมื่อได้น้ำย้อมมาแล้วก็จะนำผ้าลงไปย้อม
แต่ถ้าต้องการให้มีสีชมพูสด ก็จะนำไปขยี้ในน้ำหมอแดงหรือน้ำปูนแดง
ซึ่งเรียกเคล็ดลับในขั้นตอนนี้ว่าการย้อมมอแดง
แล้วนำมาต้มต่อเติมเกลือลงไปเพื่อช่วยให้สีติดง่ายและทนนานมากขึ้น
เสร็จแล้วจึงบิดหมาด
นำผ้าที่ได้ไปตากในที่ร่มเพื่อป้องกันผ้าสีด่าง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน